ขึ้นที่จังหวัดพิจิตรเมื่อวานนี้นะคะที่มีกรณีที่รถเก๋งพุ่งชนรถตู้รับส่งนักเรียน
มีนักเรียนอยู่ในนั้นแล้วก็บาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยนะคะ
วันนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้เปิดเผยออกมาค่ะ
ขออภัยค่ะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะคุณผู้ชม
วินาทีนี้คนขับรถตู้รับส่งนักเรียนนะคะเนี่ยค่ะคือจะเห็นว่ารถเก๋งคันสีดำพยายามจะแซงซ้ายรถตู้
เสร็จแล้วเนี่ยแซงไม่พ้นก็ไปพุ่งชนรถตู้ที่รับส่งนักเรียน
จนรถตู้เนี่ยเสียหลักไปพุ่งชนประสานงากับรถตู้อีกคันนึงที่ขับสวนทางมา
เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะโอ้โหหวาดเสียวจริงๆ
เหตุการณ์นี้ค่ะทำให้รถสามคันต้องบอกว่าพังเสียหายยับเยิน
แล้วก็มีผู้โดยสารทั้งนั้นเลยนะคะโดยเฉพาะคันที่เป็นคันรับส่งนักเรียนนะคะ
มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด สิบแปด คน ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนทั้งชั้นประถมและชั้นมัธยม
จากโรงเรียนต่างในจังหวัดพิจิตรนะคะ
ในจำนวนนี้เนี่ยเด็กนักเรียนอาการสาหัส ห้า คนนะคะ มีเสียชีวิต สอง ราย
เป็นเด็กชายอายุสิบปีค่ะเป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นกับรถนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คนขับรถเก๋งบอกว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นทางที่กำลังก่อสร้าง
ก็เลยขับแซงซ้ายรถตู้นักเรียนแต่ว่าตนเองแซงไม่พ้นรถก็เลยเสียหลักพุ่งชน
แล้วรถตู้นักเรียนเนี่ยพุ่งชนประสานงากับรถตู้รถอเนกประสงค์อีกคันหนึ่งอะค่ะ
เนี่ยค่ะเราทำภาพให้ดูกันชัดนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะนายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร
ก็สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุทั้งหมดนะคะ
กำชับให้ดำเนินการอย่างเข้มงวดจริงจังเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ตำรวจสพเมืองพิจิตรตำรวจทางหลวงฝ่ายปกครองขนส่งจังหวัด
ตัวแทนผู้รับเหมาทำถนนสายพิจิตรสากเหล็กก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำค่ะ ก็มีการกำชับผู้รับเหมานะคะ ครับ
ว่าแบบนี้ต้องทำป้ายเตือนมีสัญญาณไฟต่าง
คนที่ขับขี่จะได้ใช้ความระมัดระวังนะคะถนนเองก็
ก็มีส่วนที่ทำให้การขับขี่ไม่เป็นไปโดยราบรื่นด้วย
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็หลายองค์ประกอบด้วยกันนะคะ
บรรยากาศที่โรงพยาบาลพิจิตรพบว่ายังมีผู้ได้รับบาดเจ็บรักษาตัวอยู่นะคะ
แล้วก็มีสี่รายที่บาดเจ็บเล็กน้อยแพทย์ให้กลับบ้านแล้วนะคะ
มีนักเรียนชั้นปสี่เสียชีวิตสองรายและผู้ปกครอง
วันนี้ก็มาติดต่อทำเรื่องรับศพเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
คุณโสพลมโนวชิรสันผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลวชิระบอกว่า
ตอนนี้มีนักเรียนของโรงเรียนรักษาตัวอยู่สองราย
เป็นเด็กอายุห้าปีกับอายุสิบปีค่ะคุณผู้ชม
ทีมข่าวไปที่วัดหนองถ้ำที่อำเภอเมืองพิจิตร
ซึ่งตรงจุดนี้จะเป็นสถานที่จัดงานศพของเด็กชายจิรพัฒน์เพตรา
หรือน้องโชกุลอายุ สิบเอ็ด ปี บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
แม่ของน้องโชกุลคุณวนิดาเพตราเนี่ยนะคะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
โชกุลรับประทานอาหารเช้าและออกจากบ้านมาขึ้นรถรับส่ง
ก็ไม่มีลางบอกเหตุใดๆพอตนเองทราบข่าวสะเทือนใจก็รับไม่ได้ค่ะ
อยากจะบอกคนขับรถทั้งหมดว่าโปรดขับด้วยความระมัดระวัง
อย่าใช้ความเร็ว เพราะมันแลกมาด้วยการสูญเสียหลายชีวิตค่ะ สะเทือนใจพี่รับไม่ได้ วันวันที่น้องเขาเอ่อวันนั้นมีลางมีอะไร

ศพของน้องโชกุลเนี่ยจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ค่ะ